ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเพราะว่าความ

วันหนึ่งเรายังทำมาหากินอยู่พี่เอว่ามันก็ดีเพราะว่า
มันก็เป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นคงเวลาเรา

จริงไหนจะเป็นภรรยาของนักธุรกิจใหญ่อีกแต่ถ้าใครติดตามสาวสวยคนนี้จะเห็นได้ว่า
เป็นคนที่ไม่รวยแล้วอยู่เฉยเป็นคนรวยที่ขยันหาโปรเจกต์ในชีวิตทำอยู่ตลอดค่ะ
ธุรกิจครีมก็มีธุรกิจแฟชั่นนี้อสังหาริมทรัพย์นะคะหรือจะเป็นร้านอาหาร
เงินต่อเงินพูดได้เต็มปากเต็มคำเป็นนางเอกนักลงทุนสุดปังมาหลายทศวรรษไปเลยจ้า
ปังไม่ไหวคุณผู้ชมรวยแบบอินฟินิตี้ไปเลยเนาะ
ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บกระแตอาสยามนี่
ก่อนหน้านี้ถูกดราม่าสนั่นนะว่าอุ๊ยทำไมรวยอะรวยมาจากอะไร

ใช่เอาจริงจะไม่รวยได้ยังไงคุณผู้ชมงานโชว์ตัวกระแตงานหนึ่งโอ้โหค่าจ้างไม่เบานะคะ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยทำอาชีพนักร้องมาตั้งแต่เด็กเงินค่าตัวมีเท่าไหร่ส่งให้แม่เก็บหมด
และกับธุรกิจเครื่องสำอางล่าสุดโอ้โหปังมากสาวชอบใช้กันทั้งบ้าน
เขาเหมือนกัน จริงกระแต
รับเลยว่าตราบใดที่ไม่หยุดขยันเราก็จะไม่อดตายฟังไว้นะ

คือแต่ขยันที่จะทำคอนเทนต์พรีเซนต์เครื่องสำอางตัว
ด้วยแล้วสองคือพอลูกค้าเห็น
เขาก็เปิดใจซื้อพอซื้อปุ๊บติดใจกลับมาซื้อซ้ำ
เป็นการบอกต่อขายดีโดยการบอกต่อ

พี่แบบไม่ว่าจะเป็นงานเพลงงานอะไรอย่างนี้
พอเรามาทำสินค้าพอถ้าไม่ดีแต่จะไม่ออกเลย

เมื่อกี้ที่แตรโพสต์ใช่ไหม

เออแล้วนี่แค่วันเดียวนะ
บวกลบคูณหารเอาไปดูแต่อย่างที่บอกไปว่า

เขาเลยมั่นใจเปิดเผยเข้ามาเลยจ้า

จริงคือไถฟีดในโซเชียลเนี่ย